เหตุการณ์นี้นะคะที่อำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
มีคุณลุงวัยห้าสิบสี่หายไปจากบ้าน
ตั้งแต่ตีสาม หนึ่งพฤศจิกายน
จนวันนี้ยังหาไม่เจอแล้วคนในพื้นที่เขาก็สงสัยว่า
เอ๊ะมีผีบังตาหรือเปล่าเพราะว่าตามความเชื่อเขาก็ไปให้คนแบบ
ลองดูให้อะไรแบบเนี้ยค่ะ คนในพื้นที่บอกว่าเอ๊ะ เนี่ย ครับ
หมอผีบอกว่ามีผู้ชายรูปร่างใหญ่เลยเอาตัวไปแล้วไปซ่อนเอาไว้
ก็เลยหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอคือเจ้าหน้าที่ไปค้นหากันเป็นร้อยนะคะ
มีทั้งตำรวจทหารฝ่ายปกครองกู้ภัยไปเป็นร้อยแต่จุดที่เขาหายไปเนี่ย
มันแบบมันมีป่าอยู่แถวนั้นแล้วป่ามันลึกไงฮะ
เป็นภูเขาด้วยไงคะมันยากต่อการค้นหาจริง
คุณลุงพุทธเนี่ยพิการทางสมองด้วยมีโรคประจำตัวด้วยคือโรคลมชัก
หายไปจากบ้านแล้วหายไปเลยอะค่ะไม่กลับมาอีกเลยอะค่ะ
ถามว่าเห็นลุงพุทธครั้งสุดท้ายที่ไหน ครับ
ไปเห็นอยู่หน้าฝ่ายข้างวัดศรีอุทุมพร
ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปไปคุยกับพี่สะพ้ายของลุงพุทธหน่อยนะคะ
พี่สะพ้ายก็บอกว่าโอ้โหลุงพุทธชอบเดินออกจากบ้านไปตอนกลางคืนอะ
ประจำเลย พอคนเห็นก็จะเรียกให้กลับมาแล้วพามาที่บ้าน
เคยหายไปไหมเคยนะคะแต่ไม่เคยหายไปหลายวันขนาดนี้
นางกันทิมาค่ะเป็นพี่สะพ้ายของลุงพุทธบอกใจเสียเลยอะ
กลัวจังเลยอะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นผีบังตาหรือเปล่าอะครับ
ก็พยายามจะจุดทูบขอให้เจ้าที่เจ้าทางเปิดทางให้พบตัว
คือตอนที่ลุงพุทธลุกจากที่นอนเดินออกจากบ้านไป
ก็ไม่ได้แปลกใจอะไรเพราะว่าลุงพุทธชอบเดินไป
อุจจาระที่คลองอะไรแบบนี้เนี่ยนะคะไปเป็นประจำ ครับ
แล้วก็พอรุ่งเช้าทำไมไม่กลับมาปกติออกไปปุ๊บจะต้องกลับมา
แต่คราวนี้ไม่กลับก็เรียกญาติเรียกชาวบ้านช่วยกันค้นหานะคะ
ก็หาไม่เจอทีนี้พอคนในพื้นที่ช่วยกันเองหาไม่เจอ
ก็ต้องไปช่วยแบบให้เจ้าหน้าที่มาตามหาจนถึงขั้นพอเจ้าหน้าที่หา
หาไม่เจอก็ต้องเอาความเชื่อแล้วเนาะก็คือทุกทางคุณผู้ชม
ไปดูหมอผีหมอผีบอกว่ามีผู้ชายตัวสูงใหญ่
ดำธมึนเลยชวนลุงพุทธไปอยู่ด้วยเหมือนกับชวนไปเที่ยวอะ
แล้วตอนนี้นั่งอยู่ที่โคนต้นไม้ใหญ่ แต่หากันยังไงก็ยังไม่เจอ
พี่ไปดูสามเขาจะบอกเหมือนกันว่าคนดำเอามันไปว่าอย่างนี้
อืมว่าอย่างงี้ เขาก็บอกให้จุด จุดทูปที่บ้านนั่นแหละว่า
บอกเจ้าที่เปิดทางอะไรนะให้
พี่ก็ทำทุกอย่างแต่มันไม่มีวี่แววแต่เมื่อเช้า
เมื่อเช้านี้ไปหาหลวงพ่อหลวงพ่อบอกว่าให้ไปหาทางทิศเหนือเนี่ย
ทิศตะวันตกเฉียงเหนือมันจะอยู่นั่นแต่มันไม่เหลือแล้ว
มันหมดอายุไขเขาบอกว่าอยู่ตรงต้นไม้ใหญ่ก็ไปหาหมด
ก็บอกมันอย่างนี้แต่เขาไม่ได้ยินเพราะหน้ามันเสียงดัง
เพราะว่าเขาค้นดูในหน้ามดแล้วค่ะไม่มี
อยากให้ปล่อยไหมอยากให้ปล่อย

ปล่อยก็ดีอะเนาะเพราะเขาไม่ได้มีพิษอะ
ก็ไม่แน่ใจว่าผีบังตาหรือเปล่านะคะ ครับ
คือมีภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
ช่วงเวลาประมาณตีสามหกนาทีถึงตีสามเจ็ดนาทีภาพนี้ค่ะ
นี่ลุงพุทธนะคะ นี่ค่ะ เดินผ่านทางบ้านห้วยใต้ นี่
ก็จะเป็นภาพสองมุมมุมแรกก็เดินผ่านหน้าอีกมุมหนึ่ง
เหมือนกับเดินจากไป นี่ค่ะ นี่นะคะลุงพุทธ
ทีนี้ค่ะนายไพรินเจ้าของกล้องวงจรปิดตรงนี้ค่ะ
บอกว่าก็พยายามจะไล่ดูภาพในกล้องไปเรื่อย
เพื่อให้แน่ใจว่าลุงพุทธเดินกลับมาทางเดิมหรือเปล่า
คือเดินไปแล้วเดินกลับมาหรือเปล่า แต่ก็ไม่เห็นอะไรนะคะ ครับ
ปกติเคยเห็นลุงมาเดินเล่นมาเดินขอเงินขอข้าวกินบ้าง
แต่ก็พอดูภาพมันก็เป็นภาพลักษณะแบบนี้
ก็ไม่ได้มีใครเดินตามไม่ได้มีอะไร

ไม่เดินกลับตีสามก็อยากจะให้ตามหาตัวแกให้เจอ

เนี่ยค่ะ จะต้องมีคนพบเห็นจะต้องเราก็ เห็นตรงไหนเขาต้องบอกแต่อันนี้มันมี
เห็น ผมก็เลยลองดูว่าเออตอนเขาผ่านไปนี่ตีสามเนี่ย เขาจะไปเขาจะกลับมาช่วงไหน ไล่ดูแล้วไม่แสดงไม่ไม่เห็นภาพเขาแสดงว่าไม่ ไม่กลับ
หรืออาจจะมีคนพาไปได้ไหมเดินไปกลางทางไปเจอคน เดี๋ยวไปดูภาพการทำพิธีตามความเชื่อหน่อยนะคะ
ทำพิธีเปิดป่าอยากจะให้เจอตัวลุงพุทธนะคะ

อย่างที่บอกไปนะคะว่าคนในครอบครัวบอกลุงพุทธหายไปตีสาม

การเริ่มค้นหาอย่างจริงจังก็คือ
ต้องไล่ไปตั้งแต่สามพฤศจิกายนตอนสองทุ่ม
มีการแจ้งผู้ใหญ่บ้านแจ้งเจ้าหน้าที่อะไรแบบนี้นะคะ
พฤศจิกายนก็มีทีมค้นหานะคะ
ตำรวจทหารเขาก็มาช่วยกัน
ก็แบ่งทีมกันออกไปตามน้ำตามเส้นทางรถจักรยานยนต์
ส่วนวันที่ห้าพฤศจิกายนก็แบ่งทีมเหมือนกันเป็นสามทีม
นี่ค่ะก็ไล่ไปเลยเจ้าหน้าที่แบ่งหน้าที่กันตามหา
ส่วนทีนี้ค่ะ พอเขาตามหากันวันนี้
มันก็เข้าสู่วันที่ห้าแล้วอะค่ะ ครับ
ที่ลุงพุทธหายตัวไปอะก็ยังระดมกำลังค้นหานะคะเมื่อช่วงเย็นทางกู้ภัยมูลนิธิอุตรดิตถ์สงเคราะห์
ชาวบ้านบอกว่าได้กลิ่นเหม็นอะไรก็ไม่รู้อะค่ะ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปด้วยก็พยายามจะเดินตามกลิ่นกันไปนะ
แต่ก็ยังไม่เจออะไรจริงคุณผู้ชมค่ะ ครับ
ก็เป็นกำลังใจให้ทีมค้นหาแล้วก็ขอให้เจอลุงพุทธเร็ว